เอาแล้วฝนที่ผ่านมาตลอดเดือนที่ผ่านมา
ตอนนี้ใกล้จะถึงกรุงเทพแล้วนะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้กรุงเทพค่ะจะต้องเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
แล้วก็เตรียมความพร้อมรับมือปริมาณน้ำที่เพิ่มเข้ามา
นอกจากนี้น้ำหนุนก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ซึ่งน้ำหนุนจะเกิดขึ้นชัดเจนวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนนี้
กรุงเทพมหานครค่ะบอกว่า
ตอนนี้เองก็พยายามที่จะอุดรูรั่วต่างที่อยู่ตามเขื่อน
แล้วก็จุดที่เป็นแนวชายฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เพื่อเป็นการป้องกัน
และคนที่ลงพื้นที่ดูเรื่องนี้ก็คือ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพค่ะ

บอกว่าน้ำมันดันขึ้นมาจากรูระบายน้ำ
ช่วงเมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่น้ำทะเลหนุน
แต่ว่าถ้าหนุนสูงกว่านั้นก็คือ เจ็ดถึงแปด

ไปดูจำลองเหตุการณ์ว่าถ้ามันหนุนขึ้นมามันเป็นยังไงครับ

เขาบอกว่ารูตรงนั้นแหละถ้าน้ำมันหนุนขึ้นมาเนี่ย
มันจะทำให้น้ำเข้าไปสู่พื้นที่อื่น

ใช่ก็เลยบอกว่าจะต้องอุดตรงนั้นแหละ
ที่เป็นรูระบายน้ำด้านในของเขื่อน
บอกว่ามีบางจุดที่มันถือว่าเป็นรอยตะเข็บ
น้ำมันดันเข้ามาได้จุดอ่อนเลยค่ะ

คุณชัดชาติบอกไปอุดเลยสั่งให้อุด
ป้องกันน้ำมันดันขึ้นมา

เตรียมพร้อมรับมือน้ำทะเลหนุนรอบใหม่ เจ็ดถึงแปด กันยายนนี้
นี่แบบนี้ทำแบบนี้เอาไว้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนอกจากทางกรุงเทพมหานคร

รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไงค่ะ

ใช่โทรศัพท์มาหาเลยค่ะ

ถ้าจะหารือเพื่อที่จะหารือถึงแนวทางรับมือน้ำท่วม
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งทหารไปช่วยบรรจุกระสอบทรายเพื่อรับมือ

จุดละครึ่งไงยี่สิบห้านาย

พื้นที่กรุงเทพใต้ที่สวนสาธารณะใต้สะพานตากศิลป์
จะส่งทหารไปช่วยบรรจุกระสอบทราย

อาจจะมีชาวบ้านไปช่วยไงชาวบ้านแถวนั้น
จุดที่สองค่ะพื้นที่ธนบุรีฝั่งตรงกันข้าม
ส่งทหารไปช่วยเรียงกระสอบทรายป้องกันน้ำหนุน หนึ่งหมื่น ใบ
บริเวณภายในกรมอู่ทหารเรือ
ทั้งสองจุดเริ่มพรุ่งนี้เลยค่ะ
แม้ว่าน้ำจะหนุน เจ็ดถึงแปด กันยายน

เพราะปริมาณก็เยอะเหมือนกันนะเป็นหมื่นใบนะคะ
พลเอกประวิทย์ในฐานะดูแลรับปลีก

ได้เคยบอกกับคุณชัดชาติไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
บอกว่ายินดีจะช่วยกรทมทุกเรื่องเลย
สามารถต่อสายตรงได้ทันที
ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อตรงไว้ด้วยนะ
ไม่ใช่จะต้องโทรผ่านคนนู้นคนนี้นะ

ฉะนั้นพอกรทมโทรประสานขอกำลังทหาร

พลเอกประวิทย์ตอบรับและสั่งการหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือแบบทันทีค่ะ
ทันทีก็คือสั่งการและพรุ่งนี้ทำงานเลย